อยากให้ดูคดีนี้ ดูเพราะว่าหาคนร้ายด้วยแล้วก็ดูด้วยว่าทำไมโหดและอุกอาจขนาดนี้
ค่ะ คนร้ายสองคนครับคุณผู้ชมครับ เข้ามายิงชาวแคนาดา สิบเก้า นัด ปืนสองกระบอกจ่อยิงปัง โอ้โห
ทึกภาพเหตุการณ์นะครับอุกอาจทีเดียว เหตุเกิดเมื่อคืนนี้
สักสี่ทุ่มครึ่งได้คุณผู้ชมฮะ ขณะที่เนี่ยเนี่ยในซิงแมนดีฟ
อายุสามสิบสองปีเขาเป็นชาวแคนาดาเป็นผู้เสียชีวิตนะ
ขับรถคันนี้เข้ามานะฮะ จริงคือสีแดงนะ
แล้วเป็นทะเบียนป้ายแดงด้วยเข้ามาที่หน้าวิลล่า
กำลังลงจากรถจะเข้าที่พักคุณผู้ชมฮะคนร้ายสองคนเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมาแล้วครับมาแล้วครับยิงปั้งโอ้โหดูสิฮะ
รัวแบบ โอ้โห ยิงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ
เขาล้มไปแล้วยังมาจ่อยิงซ้ำคือกะว่าโป้งปิดบัญชี
เอาให้ตายอะ ขนาดนี้นี่มีใบสั่งป่ะคะเนี่ย
อะไรนะฮะ อ่าเขาคาดกันว่า มีใบสั่งป่ะคะเนี่ย
อันนี้โป้งปิดบัญชีเนี่ยน่าจะเป็นการมีใบสั่ง
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย นี่แหละฮะ
คนร้ายสองคนเอาปืนสองกระบอกกระหน่ำยิงยิงยิงยิงยิงนะครับ
ใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาทีลงมือสังหารจากนั้นคนร้ายทั้งสองคนก็หนีไป
นะครับทางริมหาด กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งมาดูนะฮะ
เห็นตั้งแต่คนร้ายเข้ามาจากริมหาดเลยนะ มาดักซุ่มรออยู่คุณผู้ชม
มาดักซุ่มรอผู้ตายอยู่มาแล้วมาแล้วสองคนเนี่ยมาแล้วจากริมหาดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวิลล่าเอนะครับในพื้นที่หมู่ห้า
ถนนวิเศษตะบนราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
ต้องไปแล้วล่ะ ไปตรวจสอบสภาพศพของนายซิงแมนดิฟเขานอนหงายจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ฮะมีรอยกระสุนเพียบนะ
ที่ตัวเขาในสิบนัด พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรและจุดสามแปด สิบเก้าปลอก
รวมกันสิบเก้าปลอกนะฮะตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายสองคนรู้แหละ
รู้ว่าผู้ตายพักที่นี่ก็เลยมาดักมาซุ่ม กระทั่งผู้ตายขับรถเข้ามาก็เลยสบโอกาส
คือตรงนี้คุณผู้ชมครับที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นวิลล่าส่วนตัวแยกออกมาจากตัวโรงแรม
ฉะนั้นเนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายมายุ่มย่าม เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายทั้งสองคน
อาจจะเป็นชาวต่างชาติครับคุณผู้ชมเพราะอะไรสังเกตดูฮะตัวใหญ่ รูปร่างใหญ่
หมวกไอ้โม่งปิดบางใบหน้าซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกได้
ตอนที่คนร้ายสองคนก่อเหตุยิงระยะเผาขนแล้วก็จ่อยิงผู้ตายตอนล้มลงเนี่ย
นะฮะ คือเข้าไปยิงซ้ำด้วยคืออย่างที่ผมบอก โป้งปิดบัญชีเอาให้ตายเลย
มีรายงานว่าในวิลล่าของผู้ตายนะครับไปพบสิ่งต้องสงสัยหลายอย่าง
ในนั้นมีกัญชาด้วย คาดว่าเป็นสิ่งของผิดกฎหมายแต่ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดต่างๆได้
เชื่อว่าคนร้ายอาจจะถูกส่งมาจากต่างประเทศก็ได้นะเพื่อมาฆ่าปิดบัญชี
หรือคนร้ายอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทย
แล้วถูกว่าจ้างให้รับงานนี้
สำหรับผู้ตายนะครับคุณผู้ชมครับได้วีซ่านักท่องเที่ยว
แล้วก็เดินทางเข้าประเทศไทยครั้งแรกเมื่อยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี้เอง
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมที่อยู่ติดกับชายหาดมิตรภาพนะคะ
เป็นโรงแรมที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
กล้องจับภาพชายชาวต่างชาติสองคนได้ สภาพคือใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นครับ
น่าจะเป็นคนร้ายหลังก่อเหตุเสร็จกึ่งเดินกึ่งวิ่งแบบเนี้ยค่ะ
อยู่ที่ชายหาดตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีทั้งสองคนถอดหมวกไหมพรมสะพายเป้
ตำรวจคิดว่าคนร้ายน่าจะใช้เส้นทางในการหลบหนีสองทางไม่ทางเรือ
ก็คือเดินขึ้นจากบ้านร้างที่อยู่ติดชายหาดไปบนถนนราวัยแล้วก็ใช้รถที่เป็นภาษณะในการหลบหนีนะคะ
ดูจากพฤติการแล้วเนี่ยดูจากพฤติการแล้วเนี่ยตกลงโอ้โหเป็นมาเฟียต่างชาติป่ะเนี่ย
เราเลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะในโรงแรมนี่แหละค่ะ
จังหวะที่ลงพื้นที่อยู่เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนเขากำลังประชุมอยู่ข้างในโรงแรมพอดี
ก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปชุดสืบสวนเนี่ยหลังจากประชุมเสร็จแล้ว
เขาเดินสำรวจชายหาดมิตรภาพนะคะไล่ตั้งแต่จุดเกิดเหตุ
เก็บทุกร่องรอยของคนร้ายที่อาจจะหลงเหลืออยู่แล้วก็เดินตามเส้นทางที่คนร้ายใช้ตามภาพกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
เดินไล่ตามไปเรื่อยแต่ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดตัวอื่นแล้วที่บันทึกภาพสองคนร้ายได้อีก
คิดว่าคนร้ายอาจจะลงเรือหรือไม่ก็เดินขึ้นบ้านร้างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพราะมันมีบ้านร้างที่อยู่ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็คงจะลัดเลาะขึ้นถนนราวัยไป
เบื้องต้นมีการสำรวจริมถนนราวัยแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่พบร่องรอยของคนร้าย
ทีมข่าวถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเขาบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงจริง
ได้ยินเสียงเหมือนประทัดแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
นึกว่าจุดประทัดแก้บนครับเพราะโหสิบเก้านัดอะ
คุยกันเสียงดังเหมือนมีเรื่องแล้วก็เลยมารู้ข่าวตอนเช้าว่า
อุ้ยมีคนถูกฆ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ถูกฆ่าเป็นใครรู้
แค่ว่าเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาก็นึกขึ้นได้อีกว่า
เอ๊ะจำได้เลยเช้าเมื่อวานมีฝรั่งสองคนเดินออกมาจากโรงแรม
แล้วก็เดินเข้ามาในซอยที่บ้านที่เป็นบ้านที่อยู่ติดกับโรงแรม
ยังแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะฝรั่งสองคนนี้เนี่ยเดินเข้ามาซอยตันทำไม
หลังจากนั้นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาอีกครั้งแล้วก็กลับออกไป
เมื่อวานช่วงเช้ามันมี ฝรั่ง
ฝรั่งนี้สองน่าจะเป็นสองผัวเมีย
ครับ เดินมาถึงตรงนี้ ครับแล้วก็เดินกลับ
แต่สักพักนึง ขี่มอไซค์มาจากน่าจะทางโรงแรมนี่แหละครับ
ก็ออกปกติน่าจะออกทางนู้นนะ เอาไปมานี่มาออกทางด้านนี้ของพวกผมแล้วนะ
ก็ว่าจะห้ามอยู่ว่า เจ้าของที่เขาไม่ให้ ผ่านออกไป
ฝรั่งกับผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นฝรั่ง

ก็รู้สึกว่าจะสูงใหญ่เหมือนกันแต่ผม
ไม่แน่ใจผมก็มองเผินนะนะครับมองเผินไม่ได้สังเกต
คือตรงนี้ถ้าออกไปลงไปอยู่ด้านซ้ายมือ มันจะครึ่งมันจะเป็นซอยออกถนนใหญ่
ได้อยู่ประมาณสักสามสี่ซอยออกไปถนนใหญ่เลยนะครับ
จากริมทะเลโรงแรมนี้ คือถ้าเป็นเส้นทางออกได้ทางเดียวครับ
ถ้าเป็นเส้นทางนะนะแต่มันมีโรงแรมมันติดกันอยู่สองฝั่ง
มันจะเป็นถนนสาธารณะก็สามารถออกเข้าออกได้
ไม่มีไม่ได้ตรวจ ไม่มีรอปภไงครับ ล่าสัตว์
ล่าสุดครับตำรวจเชิญตัวผู้หญิงต่างชาติคนหนึ่งนะฮะ
เป็นเพื่อนของผู้เสียหายมาสอบปากคำที่จุดเกิดเหตุ
เธอร้องไห้มาตั้งแต่ลงรถเลยนี่นี่คุณผู้ชมฮะ ร้องไห้มาตั้งแต่ลงรถเลยนะครับ
ตำรวจเอาตัวไปสอบปากคำมาขอข้อมูล ผู้สื่อข่าวคุยกับชาวบ้านอีกคนก็เป็นชาวประมงนะ
เป็นชาวประมงเปิดเผยบอกว่า คนตายเนี่ยมาพักที่นี่ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะเอ๊ะก็ไม่เคยเห็นมีปัญหากับใครนะ
คืนเกิดเหตุเนี่ยเขากลับจากออกเรือมาถึงที่พักซึ่งอยู่ติดกับที่พักของคนตายประมาณห้าทุ่ม
ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติกระทั่งมารู้ข่าวตอนเช้า
รู้ว่าคนร้ายมาซุ่มยิงซะแล้วนะฮะแล้วก็วิ่งหนีไปทางชายหาด
คิดว่าคนร้ายต้องมาดูลาดเราเอาไว้ก่อนแหละเพราะว่าแม่หนีเร็วซะเหลือเกิน
แต่ว่ากลางวันก็ธรรมดาอย่างเงี้ยก็มีคนเดินเยอะเนี่ยเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย อืมก็จะมีทั้งคนคนคนที่ไหนมั้ง คนไทยด้วยฝรั่งด้วยแขกด้วยแล้วแล้วแต่ แล้วแต่ อืมแล้วคนคนตายนี่พ่อเห็นเขามาอยู่นานนะ หลายเดือนแล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นปีที่แล้วก่อนหลายเดือนแล้ว เคยเห็นมีใครมาหา
ตอนเห็นนี่คือผมไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่รู้เพราะว่าผมคือเลี้ยวรถเลี้ยวมาแล้วก็ลงมาทางนี้เรื่อย
คือห้องนู้นมันจะอยู่ในโซกรู้ใช่ไหมผมไม่เห็นอะผมไม่เห็น
เมื่อคืน ผมอยู่แต่ว่าลงมา เหตุเกิดก่อนแล้วเลย
ผมก็ลงมาหลังจากเกิดเหตุแล้ว หลังจากเกิดเหตุแล้วเรากลับมาตอนห้าทุ่มนะตีสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ที่เป็ดกว่าๆนั้น
ชาวบ้านต้องมีคนเคยลงอยู่ประจำนั่นแหละเคยเคยเขารู้คนคนจะรู้ถ้าคนไม่รู้

แล้วส่วนตรงชายหาดเนี่ยถ้าจะเดินเดินชายหาดนี้แล้วขึ้นมาเนี่ย คือต้องเป็นคนที่รู้เส้นทางหรือไม่รู้เส้นทาง คือต้องรู้ครับ ต้องรู้
ท่านเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวแบบนี้บอกว่าจากการตรวจประวัติผู้เสียชีวิตนะ
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะเดินทางเข้าไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เป็นคนร้ายที่ทางการอินเดียต้องการตัวนะครับคุณผู้ชม
ส่วนปมการสังหารน่าจะมาจากเรื่องที่ผู้ตายเข้าไปผัวพันกับธุรกิจมืด
จนเกิดความขัดแย้งกับอีกฝ่าย จึงโดนตามสังหารครับ
เจ้าหน้าที่เร่งติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ ขณะที่พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตท่านก็ตรวจสอบพบว่า
ผู้เสียชีวิตเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้เอง
มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เข้าพักที่วิลล่าดังกล่าว
อยู่ระหว่างการประสานหาญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
เพื่อจะขอให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป